บอกว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะฮะ ครับ

ถ้าอยู่เฉยปั๊บเขาเริ่มจะต้องพบแพทย์แล้ว
เขาต้องทำงานตลอด

แล้วก็ทำงานเหมือนที่บ้านเขาไม่มีเงินนะ

คุณอั๋นภูวนาถคุณเพลง

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ

แค่เป็นเจ้าของเรือ ไม่พออยู่ได้บ้านใหญ่มากเคย

บ้านใหญ่มากแล้วงงมากว่า เอ๊ะพี่คนนี้บ้านใหญ่มากเลยเขาไม่น่ารับงานนี้เลยทำไมเขารับ เออ
อ่านั่งนั่ง นั่ง คุยกัน งาน ลำบากโอเคโอเค

ฉันถึงกับต้องเอาหมอนขึ้นไปนอนบนรถแต่เธอคิดดูลำบากไหมล่ะ
ก็ถึงเป็นประเด็นเนี่ยอยากจะชวนมาพี่อั๋นเป็นอะไรกับเรื่องงานทำไมแบบอยู่สบายๆบ้าง ก็ได้เออ

ไม่เราเคยได้ยินคำว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ป่ะ
มันเป็นคำติดปากที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กโอ้ยกล้องเยอะ มากกล้องไหนดีอะ โอ้

สลับเองไม่ต้องห่วงเขาจะดูมุมหน้าของคุณที่ดีที่สุด

ก็คือ คือพอรันดี้คำว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ปุ๊บ เออ
เราจะรู้สึกว่าถ้าว่างแล้วไม่ใช้อะ

พอว่างปุ๊บจะเกิดอาการโรคจิตทันทีจะมี ความ นอยเกิดขึ้นจะเริ่มฟุ้งเออ เออ

คือถ้าว่างโดยที่รู้สึกว่าแบบตื่นมาแล้วแบบว่างต่อๆกันหลายๆวันจะแบบเสีย เซลล์ อ๋อ

ทำไมไม่มีประโยชน์เขาไม่ต้องการฉันแล้วเหรอ
อะไรแบบนี้มันจะเริ่มแบบ เริ่มเป็น มีอาการนี้เหรอ นี่พวกเราเริ่มเข้าหมวดนี้แล้วนะ ชี้เข้าตัวเองจริงแล้ว
ไม่ แต่วันหนึ่งมันต้องมีแบบ นี้ไงมันต้อง มี ขึ้นนะมันต้องมีมันต้องมี แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นน้อยละ

งั้นเข้าใจแล้วเริ่มจากคำพูดที่ว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์

พี่อั๋นก็เลยแบบเอ๊ะแบบพอว่างปั๊บก็เลยหงุดหงิดหงุดหงิดอยากจะออกไป ทำงานก็เออคือจะไป
จะเป็นคนที่งานโชคดีมากคือตั้งแต่เรียนจบมันไม่เคยหางานเลยนะแม่ ครับ
ก็คือมีงานมาเรื่อยๆร้องเพลงทำรายการทำวิทยุทำมีรายการบางช่วงก็แบบน้อยกว่าพี่เอกอะนะ
แต่แบบเจ็ดแปดรายการอย่างเงี้ย เยอะมาก แล้วทำบ้าบ้าบ้าบอๆไปเรื่อยโอ้เยอะ เยอะมาก
แต่อยู่ดีมันมีอยู่ปีหนึ่งที่แบบหนึ่งสองสามปึ้ง
รายการทีวีมันมันเหมือนพร้อมใจกันไม่รู้ทั้งหมดที่ทำ
แล้วมันก็เลยตื่นมาทำงานวันละสามชั่วโมง
จากที่เดิมนี่คือแทบจะไม่ได้นอนพร้อม โดยที่เราคาดเดาไม่ได้ อ๋อมันน้อยไป
แล้วตั้งแต่ช่วงจิตตกตรงนั้นปุ๊บเราก็เลยบอกตัวเองว่า
ฉันต้องหาแผนสำรองเสมอ

ทำธุรกิจอย่างอื่นลงทุนในรูปแบบอื่นที่มีความปลอดภัยต้องรีบ ทำ

พี่เป็นคนรับ ความเสี่ยงต่ำ มาก เช่นบอก พี่สิ พี่ต้องมี แผน B และ เช่น
พอว่า ว่างจาก รายการ E D S ไม่ไม่ไม่ หรอกไม่หรอกเขาเขาเขา
ก็มีกระจายกระจายเงินไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
จัดรายการก็ไปซื้อทองไปดูราคาทอง
ดูหุ้นก็มีอัดท้องก็มีหุ้นก็มี

แต่ว่าสิ่งที่รับความเสี่ยงไม่ได้อย่างพี่เอกคือ ทำไมคอเหี่ยวไปอย่างนั้น พี่ไม่
ทำไมพวกพี่ทำกันดูไฮโซไม่เหมือนผมเลยแบบ
เกี่ยวกับผลไม้มังคุดมังกล้วยมังอะไรก็ไม่รู้คุณอะไร
พี่ดู tie-in tie-in สินค้าตัวเองในรายการนี่ พี่อ่านมันขายกล้วยเชื่อมแล้วนะ

แล้วสาเหตุที่เขา นอบน้อมต่อพี่อั๋นขนาดนี้ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม เราจะมาเปิดความลับเขาเพราะอะไร
พี่แมนเนี่ยก้าวมาสู่ศาสตร์ของตัวเลขได้เพราะพี่อั๋น

ไม่ใช่คือเคยไปเจอพี่อ่านในงานนึง
ไปงาน อีเวนต์หนึ่งเนาะ นะครับ เออ ครับ
แล้วก็เหมือนกับพี่อั๋นก็เหมือนกับอาจจะได้ยินมา

คือจริงๆอะอยู่ใน งานวันนั้นอะอันไปเป็นพิธีกรกับแวนอ่า ใช่ใช

เขาพูดเขาก็เบอร์นี่พี่พูดพูดพูดพูดออกมา
ก็อาจจะกำลังอย่างเงี้ยแล้วอันก็พูดขึ้นมาว่า

มันมีการเรียบเรียงอะไรบางอย่างมาดูจากจริต เบอร์อย่างเงี้ย อ่าอ่า
อยู่ดีๆอันไม่เห็นแมนด้วยซ้ำว่าแมนอยู่ในห้องแมนก็พูดมา
แต่เบอร์นั้นไม่เหมาะกับแหวนแหวนนะครับ
แทรกขึ้นมา นี่กล้าแมนใช่แมน

อยู่ในสังคมเธออย่าแทรกเข้าไปตรงนั้น แกอย่าเป็นเด็กแล้วแต่แทรก

ใครอะ แล้วก็แบบใครอยู่ตรงนั้นเออเออเออ

แต่สิ่งที่แมนทำคือในเบอร์เต็มโต๊ะเลยนะ

คุณพ่อ แล้วอันเพิ่งรู้ตอนเช้าวันก่อนงานนี้เองว่า อ๋อ
คุณพ่อเป็นมะเร็ง พี่พอ เขาชี้ขึ้นมาปุ๊บพี่ก็เลยแบบอุ้ยแล้วมันเปาะเหมาะเจาะทุกอย่างเลย

พี่เพิ่งรู้เมื่อเช้านี้เองว่าเบิร์ดเป็นมะเร็ง

อย่างนี้ทันที นึกออกปะ อ่าครับแล้วก็ แล้วก็เป็นจังหวะมันแบบก็ไม่หยุดเลย
แล้วก็เป็นจังหวะที่แบบว่าต้องทำงานต่อด้วยไง

แมนแมน เขาไม่บอกว่าเป็นแมน การิน อืมหมอแมนแมน แมน

ใช่เป็นชื่อตอนนั้น ชื่อแมนแมนแมน แมนแมน

อ่านก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ในข่าวได้ยังไงวะ เออแมนแมนแมน ใช่แล้วก็ แมนแมนแมน เป็นกริยาช่องสอง

และอันนี้ขอบอกเลยว่าเป็นคนที่ไม่ได้ hyper เรื่องงานนะฮะ เรื่องเรียนเขาเอาดีมาก
จะเป็นโทอีกเอกอีกมันจะยังไงพี่อ่าน
ก็คือเรารู้สึกว่ามันได้ว่ะมันยังเรียนได้
ก็ คืออยู่ดีๆอะพี่สาวก็เอาใบสมัครไปทิ้งไว้ที่ห้อง เออ คิดว่ายังได้อยู่ อืม
มันเหมือนเป็นโชคอีกแล้วอะก็คือเขาบอก
อเนี่ยเขาได้ใบสมัครมาวิชานี้น่าสนใจนะทิ้งไว้ให้
แล้วเราก็แบบยังไงก็ไม่เรียนอะแล้ววันนั้น อยู่ดีๆก็หยิบมาดูเล่นๆที่บ้านเลย อืม
วันสุดท้ายจะทิ้งแล้ว ก็เอ้าวันนี้วันสุดท้ายของการรับสมัคร ค่ะ ที่ไหน
คะพี่อัน อื ม ที่รามคำแหง พี่ ก็เปิด ใบออกมา ยากมากเลย
ก็นั่งกรอกไปว่างๆอะว่างยังกรอกเล่นเลย
แล้วก็เตรียมเอกสารเขาบอกว่าเอกสารหนึ่ง สอง สาม สี่หยิบมามีครบหมด เลยก็เตรียมอืม
ก็เลยแบบอ้าววันสุดท้ายด้วย ห้าร้อย บาทเอาเสียบยื่นแล้วก็บอกให้คนขับรถไปยื่นสมัคร
เขาก็โทรกลับมาว่าผ่าน ผ่านผ่านผ่านคุณสมบัติ ให้ไปสอบสัมภาษณ์ เฮ้ย อ๋อ
ก็เอ้าวันสอบสัมภาษณ์ดันไม่มีคิวว่างอีก

ถ้าอาจารย์ได้ยินต้องโกรธแน่เลยว่าไปสอบสัมภาษณ์เล่นๆ เอ
เพราะว่าตอนที่เข้าไปเขาก็พูดแบบนี้แหละว่า
คุณคิดว่าคุณจะมาเรียนเล่น ๆ หรือเปล่า

ที่มาเรียนเพราะคิดว่าแบบมันดูดีดูโก้

ฉันต้องทำให้ได้อย่างที่ฉันพูด มันก็เลย อืม นี่ไง

น้องแมน พี่อั๋นจะต้องมีตัวเลขมุ่งมั่นอะไรสักอย่าง

ในการแบบหาเงินขยันในการไม่หยุดนิ่งครับ

ตัวเลข หกแปด เนี่ยเขาเรียกว่าเลขขยันหาเงินหาเงินได้ก้อนใหญ่

หมายถึงว่าเป็นเรื่องของความโชคดีครับ และ อุ๊ย

คือขยันหาเงินและมีโอกาสดีๆวิ่งเข้ามาตลอดเวลาเขามีตล
นี่คือเบอร์วิตามินรวมใช่ไหมฮะ ใช่ครับ

แล้วก็ทำเนี่ยอย่างธุรกิจก็คือทำเรือ

ครัวนี่แหละฮะก็ยินดีต้อนรับนะจ๊ะทุกๆ คน เจ้าเบียร์ ครูซนะ ได้ครับ
ไปมาแล้วสุดยอด ดีมาก ดูแล ดีบนเรือบรรยากาศดีด้วย โอ้เลี้ยงวันเกิดแซ ยิดคือไม่ต้องเลี้ยง

ไปกับพาเกลไปเที่ยวบน เรือ โอ้ยโอเค อืม แหม
เดี๋ยวพี่สนอาวไทก์เลย
วันนี้นะฮะต้องบอกว่าคุณอั๋นนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆหลายคน
ถือว่าเป็นคนที่ทุ่มเทสุดตัวเต็มที่กับทุกงานที่ทำนะฮะ
พี่เชื่อว่าน้องๆเนี่ยที่ดูอยู่ก็จะได้หน้าอานามคุณอ่านเป็นตัวอย่างด้วยนะฮะ

วันนี้ขอบคุณนะฮะแขกรับเชิญของเราด้วยนะฮะ

ครับ ขอบคุณครับ รู้สึกฟังดูเป็นปูชนียบุคคล ยังไงก็ไม่รู้ ขอบคุณนะคะ ดูดีช่วงหน้า
นะคะ น้องแมนมีตัวเลขเรียงรายเดือนเลยนะ
เป็นตัวเลข นำโชคของแต่ละเดือน ใช่

ในปีหน้า ตั้งแต่มกราจนถึงธันวาเลยนะคะ น่าสนใจครับ

ก็สำหรับช่วงนี้นะครับ ไม่รู้จะให้อะไร

ในปี ห้าเก้า นะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ ต้องใช้เลขไหนถึงจะดีสำหรับคุณผู้ชมและกับทุกคนครับ